เรื่องหนึ่งเราไม่ค่อยจะได้นำเสนอข่าวนี้เท่าไหร่นักนะฮะ
แต่ว่าเรื่องมันก็เริ่มบานปลายแล้ว
กรณีของรักแตกหักเพราะเงินมหาศาล
จำได้ไหมฮะเจ๊อ้อกับเสียเต้ย
เคยเป็นแฟนกันนะครับ
และทีนี้ถูกลอตเตอรี่ตั้งเก้าสิบล้านบาท

คนก็ไปจับตามองสงสัยไอ้รักแตกหักเนี่ยเพราะเงินมันเยอะ
ผลประโยชน์ไม่ลงตัวอะไรหรือเปล่า
แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ออกมาพูดกับผู้สื่อข่าว
นี่แหละครับก่อนหน้านี้คือเจ๊อ้อขออภัยเจ๊อ๋อ
เจ๊อ๋อเขาได้มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าได้จ้างหย่าสามีด้วยเงินถึงห้าสิบล้าน
ซึ่งจริงไม่ใช่เพราะเงินเป็นเหตุแหละ
แต่เพราะว่าความคิดความเห็นการใช้ชีวิตมันเริ่มไม่ตรงกันแล้วนะครับเนี่ย
ตัวเจ๊อ๋อเองก็ชอบทำบุญแต่เสียเต้ยเนี่ยก็ห้ามอยู่นั่นแหละ
มันก็เลยอึดอัดอึดอัดทีนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้
ก็อย่ากันไปซะก็แบ่งทรัพย์สินทรัพย์สมบัติจากเงินที่ได้
จากการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปซะ
แต่ทีนี้ก็เป็นข่าวที่เจ๊อ๋อออกมาเปิดเผยบอกว่า
โอ้โหกับสามีคนนี้ต้องจ้างหย่าตั้งห้าสิบล้านบาท
มันก็ส่งผลเสียหายต่อสามีอดีตสามีของเธอคือเสียเต้ย
ใช่ไหมเสียเต้ยบอกโอ้ผมฟังแบบนี้ผมเสียหายสิครับคุณผู้สื่อข่าวครับ
ทีนี้ครับผู้สื่อข่าวของเราก็เลยได้พูดคุยกับคนนี้ฮะ
ก็คือเสียเต้ยนี่แหละครับเสียเต้ยหรือว่านายสมภารสุรรณกุล

เขายอมรับเขาเอาเงินที่เขาได้หลายสิบล้านไปทำหน้าหน่อย
คือไปทำผิวให้ผิวขาวขึ้นมีออร่าขึ้น
แต่ก่อนเขาบอกเขาดำมากเลยทีนี้ก็ขาวขึ้นแล้วหน้าเนียนใสขึ้นแล้ว
หล่อขึ้นเขาเปิดใจแบบหมดเปลือกบอกว่า
จริงผมแต่งงานอยู่กินกับเจ๊อ๋อมาสี่ปี
มีลูกสาวบุญธรรมด้วยกันหนึ่งคนอายุห้าขวบ
ปีแรกก็อยู่กินด้วยกันอย่างดีนะฮะ
อ๋อภรรยาก็ดูแลเขาเองแล้วก็ครอบครัวได้ดีมาก
แต่พอมาถูกรางวัลเก้าสิบล้านบาทเงินเป็นเหตุแล้วครับ
ตอนนั้นยังเป็นเหตุดีอยู่แบ่งกันเก็บ
โดยให้เจ๊อ๋อเก็บไว้หกสิบล้านบาท
เพราะว่าเจ๊อ๋อภรรยาเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายในครอบครัว
ส่วนผมก็เก็บไว้ สามสิบ ล้านบาทตั้งใจจะไปซื้อกองทุน

แหมพฤติกรรมของเจ๊อ๋อหรือภรรยาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยคุณ
ชอบออกไปข้างนอกไปสังสรรค์แล้วก็ไม่ยอมให้ผมไปด้วย
พอผมจะออกไปบ้างผมโดนห้ามครับ
แต่ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรก็ผมไว้ใจภรรยา
เรื่องเงินเรื่องทองผม บอกเลยว่าตอนนั้นไม่มีปัญหาอะไรเลย
เงินเกือบร้อยล้านไม่มีปัญหาเลยนะฮะ
แต่ภรรยามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปกลับมาถึงบ้าน
เวลาจะเข้าห้องน้ำนะไม่เข้าห้องน้ำในที่นอน
ทำไมต้องไปเข้าห้องน้ำที่อีกห้องหนึ่งที่ห้องพัก
ผมก็เลยแอบย่องตามไปฟัง
ปรากฏว่าภรรยาเนี่ยแอบคุย แอบเขาเรียกแอบอะไรนะ
วีดีโอคอร์กับชายอื่นผมจับได้
ซึ่งเจ๊อ๋อภรรยาก็ยอมรับว่านอกใจผมจริง
แล้วคนใหม่เด็กแล้วก็หล่อกว่าผม
ผมเจ็บใจตรงนี้หลังจากผมได้เงินมา

ทีนี้ก็เลยถึงจุดแตกหักตัดสินใจหย่าล้าง
ส่วนเงินจำนวนห้าสิบล้านบาทที่เจ๊อ๋อบอกว่า
ต้องจ้างหย่าผมเนี่ยผมยืนยันว่าอย่างไร
ฟังเสียงของเสียคนนี้หน่อยนะฮะ
เคยพูดกันว่าได้เงินมาแล้วจะหาผู้ชายหล่อมาอีกคน

พูดให้เราเจ็บแบบเจ็บทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็เฉย
คือตอนที่เลิกกันนี้ไม่มีการจ้างหย่าไม่มีการ

ถ้าผมฟ้องผมได้คืนมาไม่น้อยนะผมให้เขาตั้งหกสิบล้านเนี่ย

แกพูดเอาใจชู้คนใหม่หรือคนใหม่หรือเปล่า
อยากให้ผู้ชายมารุ่มหลงเพราะหล่อนเป็นคนนิสัยอย่างนี้มาแต่ไหนแล้วถามคน ให้ไปถามคนอีกรอบๆนะเพราะว่าผมอยากให้ข่าว
มันชัดกว่านี้ ครับผม
ให้มาถามผมด้วยผมจะได้บอกว่าในส่วนของผมเป็นยังไง

ก่อนหน้านั้นคือเสียเต้ยเขาไม่ค่อยจะพูด

เป็นเพื่อนของทั้งเสียเต้ยแล้วก็เป็นเพื่อนของทั้งเจ๊อ๋อ

ก็บอกรับรู้เรื่องราวของสามีภรรยาคู่นี้

สลากินแบ่งเก้าสิบล้านก็ยังรักกันดีอยู่ตอนแรก

ส่วนเรื่องผู้ชายของเจ๊อ๋อ คุณมณัฐก็บอกว่า ค่ะ
ก็เคยได้ยินนะแล้วก็เคยเห็นด้วย
เจ๊อ๋อเอาแฟนใหม่มาแนะนำคนในหมู่บ้านให้รู้จัก
ส่วนที่เรื่องของเจ๊อ๋อจะไปให้สัมภาษณ์กับสื่อช่องต่างนะฮะ
ก็มีทั้งความจริงและความไม่จริงบ้าง
แต่ผมผมคือคุณมณัฐเนี่ยนะ
ผมไม่ขอก้าวไก่ชีวิตคู่ของทั้งคู่

ชีวิตใหม่ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรก็เรื่องของคุณสองคน

แต่ตอนนี้อย่างที่บอกไปมันบานปลาย
ทีมข่าวจริงก็ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวนี้นะ
แต่พอมันบานปลายมากเราก็นำเสนอทั้งสองฝ่ายแล้วกันนะฮะ